น้องเรลัยไลฟ์สดค่ะช่วงโควิดเนี่ยต้องเจอมรสุม

ก็เลยผ่านตัวนะเอาความชอบของตัวเอง
มาเปิดร้านชานมไข่มุกค่ะ
ปรากฏว่าขายดิบขายดี
ตอนนี้ขยายสาขาไปแล้ว
เศรษฐกิจแบบนี้ค่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้นะคะ

เดี๋ยวนี้อาชีพเดียวไม่พอจริงค่ะ
ดูอย่างนักร้องลูกทุ่งสุดแซ่บค่ะเลไลไลฟ์สดนะ
ปกติเนี่ยมีงานจ้างโชว์ทั้งตามงานคอนเสิร์ตต่างๆ
รวมไปถึงมีเจ้าภาพนะจ้างร้องเล่นเต้นโชว์ผ่านไลฟ์ค่ะ
แล้วก็เป็นอาชีพที่เธอรักมากด้วยนะคะ
แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะงานร้องเพลงเนี่ยมันก็น้อยลงไปค่ะ
คิดไปคิดมาเลยจับมือกับน้องสาวแล้วกัน
ผันเอาความชื่นชอบที่ตัวเองชอบดื่มชานมไข่มุก
ลองปรับสูตรคิดกันเองกับน้องสาวค่ะ
ตอนแรกก็ทำดื่มกันเองนี่แหละ
สักพักค่ะเริ่มทำไปแจกให้ชาวบ้านช่วยกันชิม
พออยู่ตัวค่ะก็เริ่มเปิดร้านแรกของตัวเองนะคะ
ตั้งชื่อว่าชามุก
อยู่ที่บ้านเกิดค่ะอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง
ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจค่ะ
ก็เริ่มขยายสาขาสองนะคะไป

มีคนมาติดต่อขอซื้อเฟรนชายด้วย
จนตอนนี้ค่ะผ่านมาเกือบก็สองปีแล้วค่ะ
ขยายไปแล้วสิบสี่สาขา

ถึงแม้เรื่องธุรกิจจะปังนะแต่งานเพลงก็ไม่ทิ้งนะคะ

ตอนนี้มีงานเพลงก็คือล่าสุดที่ออกไปคือ

เป็นร้องคู่กันนะคะเป็นเหมือนซิงเกิ้ลพิเศษ

ยังทำอยู่ตลอดเลยค่ะทุกวันนี้ก็มีงานตลอด